ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้วันสำคัญ

เพราะว่าทางคอรมอลประกาศให้วันนี้เป็นวัน
นวมินทรมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ดังนั้นเราจะไปฟังเรื่องนี้กันจากอาจารย์สุภาพในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อย่างคุณที่คุณน้ำแข็งเกริ่นไปแล้วว่าจากนี้ไปทุกวันที่สิบสามตุลาคม ของทุกปี
ก็จะเป็นวันนวมินทรมหาราช
ปีที่ผ่านมาคือเจ็ดปีแห่งความทรงจำ
ปีที่ผ่านมาคนไทยยังลำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
อยู่ในลมหายใจเข้าออก
ถ้าย้อนกลับไป ช่วงที่ พระองค์ท่านเสด็จสวรรคต
ผมเคยเขียนกลอนบันทึกสถานการณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในแผ่นดินในช่วงนั้น
แล้วก็นำมาออกอากาศในรายการขีดเส้นใต้ตอนเที่ยงนี่แหละครับ
หลังจากนั้น ก็ได้รับ การคัดเลือก

ภาษาและหนังสือ มอบรางวัลเกียรติยศ
จากสมาคมภาษาและหนังสือให้กับกลอนชุดนี้
วันนี้วันที่สิบสามตุลาคม ปีหกหกผ่านไปเจ็ดปี
ผมขอนำบทกรอนบางบท
มาย้อนรำลึกถึงความรู้สึก ความทรงจำในวันนั้นอีกทีหนึ่งครับ
กรอนบทแรกที่เขียนในวันแรก
ที่พระศักดิกรไทยทราบข่าว การเสด็จสวรรคต
และมีการเคลื่อนพระศพพระบรมศพมาที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
พระศักดิกรไทยมากมายเลยครับที่ทยอยเดินทางไปกราบพระบรมศพ
ไม่ได้เข้าไปกราบข้างในหรอกครับช่วงแรกๆ
แต่กราบผ่านกำแพงวัง
มีเสียงร้องไห้มีภาพปาดน้ำตา
ผมก็ไปอยู่ในบรรยากาศนั้นด้วยแล้วก็กลับมาเขียนกรอนว่า
มาจากไหนกันหนอเป็นแถว
รู้ว่าพ่อสิ้นแล้วก็มาหา
มาอยู่นอกกำแพงวังก็ยังมามานั่งปาดหยาดน้ำตา ที่บาริน
โอ้ว่าทูลกระหม่อมแก้ว
ดังประเทศมืดแล้วทุกสิ่งสิ้น
มาก้มหน้าซึมซาบกราบแผ่นดินจะคิดถึงพระภูมินทร์ จนวันตาย
กรอนอีกบทหนึ่งที่ มีคนแชร์และพูดถึงกันมาก
ในช่วงนั้นและแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังมีคนส่งคนแชร์กันอยู่
คือกรอนที่ชื่อซุปเปอร์แมน
เป็นกรอนที่ผมได้เห็นคลิป

ก็เลยมีแรงบันดาลใจที่จะเขียนกรอนบทนี้
ลองฟังคลิปที่ฝรั่งต่างชาติเป็นคนทำสิครับ
กออนไลน์ และเป็นกลอนที่คณะกรรมการหยิบมาตัดสินให้ผมได้รับรางวัลนี้ กลอนซุปเปอร์แมน
เป็นกลอนที่ ผม ผมใช้เวลากระชั้นชิดมาก ผมใช้เวลากระชั้นชิดมาก
กับกลอนบทนี้ เพราะว่า
วันหนึ่งผมก็ได้รับคลิป
คลิปที่ว่าเป็นฝรั่งเป็นคนทำครับ ไม่ใช่คนไทย

ผมเชื่อว่าซุปเปอร์แมน คือสัญลักษณ์ของความดีงามทั้งหมดบนโลก
ชายผู้มีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น
ชายผู้ยอมเผชิญกับอันตรายเพื่อช่วยเด็กสาวคนหนึ่ง
แต่ผมไม่เคยเชื่อหรอกว่าจะมีคนที่ดีเหมือนกับซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมนมันก็แค่นิยาย
จนกระทั่งผมได้เจอกับชายคนหนึ่ง
ชายที่ยิ่งใหญ่กว่าซุปเปอร์แมน
ชายที่ใช้ชีวิตของตนเพื่อคนอื่นอย่างแท้จริง
หัวใจของชายคนนั้นเต้นเพื่อคนของเขา
และชายคนนั้นก็ไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรเลย
และชายคนนั้นคือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

จะยอมทิ้งชีวิตอันหรูหรา ทิ้งความสบายมาช่วยประชาชนเป็นเวลา เจ็ดสิบ ปีไหม
พระองค์ทรงงานอย่างลำบากเพื่อความสุขของปวงประชา
ไม่ว่างานนั้นจะยากเพียงใด พระองค์ก็ไม่เคยย่อท้อ
แม้ว่า จะทรงประชวร หรือทรงเหนื่อยยากเพียงใด
ความสุขของประชาชนคนไทยก็มาก่อนเสมอ
พระองค์คือชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมรู้จัก

นี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่า
ซุปเปอร์แมน ฮีโร่ไม่ใช่คนที่มีพลังวิเศษมากมายมหาศาล
แต่เป็นคนที่มีใจที่แสนพิเศษ
ผมอาจจะไม่ได้มาจากประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
แต่ผมภูมิใจและพูดได้เต็มปากว่า
ผมอยู่ในประเทศนี้กับพระราชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
จากคลิปนี้ก็กลายมาเป็นกลอนบทนี้ครับ
ไม่ได้เป็นซุปเปอร์แมน ในนิยาย
ไม่สามารถบินได้ไปทุกที่
แต่พระบาทย่างไปทั่ว ปัตตภี

ไม่มีเสียงปรบมือในตอนจบ
มีแต่เสียงกราบพระศพ แล้วร้องไห้
ซุปเปอร์แมนช่วยมนุษย์เป็นรายๆ
แต่พระองค์ช่วยไทยไว้ทั้งแผ่นดิน
เป็นกลอนที่ได้รับการเผยแพร่มากที่สุด
ครับและก็มาถึงวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปี หกสิบ
ซึ่งเป็นวันถวายพระเพลิงพระบรมศพ
วันนั้นไทยรัฐทีวีจัดรายการพิเศษ
โดยทีมผู้ประกาศเป็นตัวแทนของชาวไทยรัฐ
ร่วมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
ย้อนกลับไปลำลึกเหตุการณ์นั้น ด้วยคลิปชุดนี้ครับ
วันนี้ดิฉันและทีมผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวีขอเป็น
ผู้แทนของผู้บริหารและไทยรัฐกรุ๊ปร่วมน้อมถวาย
บังคมลาและส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ซึ่งคุณสุภาพ
คลี่ขจายได้ประพันธ์บทกลอนซึ่งเป็นบทกลอน
แทนความรู้สึกของพวกเราทุกคนค่ะ และเชื่อว่าบทก
ตอนนี้จะเป็นความรู้สึกเดียวกันกับคนไทยทั้งประเทศ
ที่เชื่อว่าพระองค์ไม่ได้เสด็จไปไหนเพราะพระองค์
ยังสถิตอยู่ในใจคนไทยเสมอ ดังดวงใจอาดูลสูญสลาย ใจยังอยู่แต่เหมือนหายไปต่อหน้า มองพระเมรุเหมือนมอง
สวรรคาลัยที่พระองค์ทรงสถิต
เกินจะคิดมองหาว่าอยู่ไหน
แต่คิดว่าในหลวงของปวงไทย
ยังสถิตอยู่กลางใจไทยนิรันดิ์
กราบถวายบังคมลา
เสด็จสู่ฟากฟ้าสวงสวรรค์

อาลัยองค์พระทรงทัน คิดถึงองค์ราชัน พระภูมิพล
ความทรงจำของคนไทยในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมา และมาจนถึงวันนี้พระศักดิกร เยอะเลยครับที่ยังมีความรู้สึกว่า พระบาทสมเด็จพระ
อยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านยังอยู่กับคนไทย ท่านเป็นเสมือนเทวดาประจำเมือง เป็นเทวดาที่คอยพิทักษ์คุ้มครองปกป้องคนไทย
ผมเขียนกรอนบทส่งท้ายว่าท่านยังไม่จากเราไปไหน
ยังอยู่ในอากาศธาตุทั้งสี่
อยู่ในความคิดคำนึงที่พึงมีอยู่กับเราทุกที่ทุกเวลา
ท่านเป็นเทวดาประจำเมือง
คอยสดับรับราวเรื่องอยู่เบื้องหน้า
คอยพิทักษ์คุ้มครองผองประชา
เราจึงมีเทวดาในดวงใจ
ปิดท้ายอยากเชิญชวนว่าวันนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
จะมีพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา
ถวายเป็นพระราชกุศลณหอประชุมพุทธมณฑล
และวัดเกือบทุกวัดที่อยู่ใกล้บ้าน ก็จะมีกิจกรรมเดียวกันครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ในวันครบรอบเจ็ดปี
ของการเสด็จสวรรคตครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ